ไปดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีไซน้อยกันหน่อยนะคะ
ยางอะไหล่มรณะค่ะหนุ่มสุพรรณขับรถกระบะมา
ออกจากสุพรรณตั้งแต่ตีสี่ของเมื่อวานนี้ขับรถจะพาภรรยาแล้วก็ญาติ
ไปหาหมอที่สถาบันสวงอกปรากฏว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับยางอะไหล่แล้วปรากฏว่าเบรกไม่ทันนะคะหักหลบ
รถเสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
รถไปอัดก๊อปปี้สภาพยับเยินแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ตายสามนะคะ
หนุ่มสุพรรณเนี่ยคือสติแตกเลยนั่งร้องห่มร้องไห้

บาดเจ็บเล็กน้อยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าแยกนพวงอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทะเบียนกไก่นหนูเจ็ดห้าสี่เก้าสุพรรณบุรีค่ะ
ไปชนอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าหน้ารถเนี่ยพังยับเยินแบบนี้ค่ะ
แล้วมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถสามศพด้วยกัน
คือนางสาวนรมนผลทิพย์อายุสามสิบปี

ส่วนเบาะหลังมีผู้เสียชีวิตสองราย
ก็คือนางสวาสวงสวดอายุสี่สิบเอ็ดปี
แล้วนางบุญกล่ำคุ้มอายุแปดสิบสามปีค่ะ
ส่วนคนขับคือนายชาวลิตพานแก้วอายุสามสิบปี

แล้วก็เนี่ยร้องห่มร้องไห้เสียใจแบบนี้นะคะ
เล่าบอกว่าขับรถมาจากสุพรรณบุรี
จะพาภรรยาแล้วก็ญาติไปหาหมอที่สถาบันโรคสวงอก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุระหว่างนั้นสักประมาณตีสี่
ถนนมันมืดมากแล้วไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
ขับมาด้วยความเร็วไปพบเข้ากับยางอะไหล่
รถสิบล้อหล่นอยู่กลางถนน

แต่มันไม่ทันจริงเพราะว่าใช้ความเร็วค่อนข้างมาก
เบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ทำให้รถเสียหลักข้ามคูน้ำ
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง
แล้วก็มีคนเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เล่าให้เราฟังบอกว่าช่วงสักประมาณตีสี่ครึ่ง
กับลูกสาวกำลังจะทำกับข้าวเพื่อไปขายที่ตลาด
จู่ได้ยินเสียงดังเหมือนมีรถชนตรงถนนหน้าบ้าน
เดียวเท่านั้นแหละค่ะก็ได้ยินเสียงดังขึ้นอีกครั้ง
คือดังสนั่นหวั่นไหวจนพื้นบ้านมันสะเทือน
ก็เลยตัดสินใจรีบวิ่งออกมาดู
มาพบนี่แหละค่ะรถกระบะชนเข้ากับเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่
ยุบพังเสียหายซึ่งตอนนั้นก็มีคนในรถเนี่ยติดอยู่
แล้วก็ร้องโอดอวยโอดโอยด้วยความเจ็บปวดขอความช่วยเหลือ
จากนั้นก็เลยตัดสินใจเรียกคนแถวบ้านให้มาช่วย
แล้วระหว่างที่ช่วยก็โทรแจ้งกู้ภัย
แต่ชาวบ้านบอกว่ามันช่วยไม่ได้จริง
เพราะว่าสภาพรถคือพังยับอัดก๊อปปี้แบบนั้นเนี่ยนะคะ
ก็เลยได้แต่เฝ้ารอให้กู้ภัยมาช่วย
สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะ มีคนเสียชีวิตไปสามรายค่ะ อืม
ตำรวจสภไซน้อยตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดเส้นทางจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบว่ามีการชนยางอะไหล่จริงหรือไม่อย่างไร

มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ